เช้าวันนี้นะคะกลุ่มที่ใช้พาหนะก็คือรถจักรยานยนต์ตรวจสอบรายชื่อสะพานข้ามแยกและอุโมงค์ทางลอดให้ ดีๆนะคะ ค่ะ
ออกมาแล้วนะคะเป็นการเผยแพร่ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรในพื้นที่กรุงเทพมห
นครเรื่องห้ามรถจักรยานยนต์และล้อเลื่อนลากเข็นใช้สะพานข้ามแยก
สามสิบเก้า สะพานและอีก ห้า อุโมงค์นะคะ นี่ก็เป็นรายชื่อสะพานข้ามแยกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สามสิบเก้า สะพานนะคะ อาทิสะพานสำคัญนะคะก็คือสะพานข้ามแยกสามเหลี่ยมดินแดง
รามคำแหงและอุโมงค์ลอดทางร่วมทางแยกจำนวน ห้า อุโมงค์ ถูกประกาศในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เป็นข้อบังคับเจ้าพนักงานในเขตกรุงเทพมหานคร
ว่าด้วยการห้ามรถบางชนิดขึ้นสะพานและลอดอุโมงทางแยก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
โดยห้ามรถจักรยานยนต์ รถจักรยาน รถยนต์สามล้อ
และล้อเลื่อนลากเข็นทุกชนิดเลยนะคะ
ขึ้นสะพานข้ามแยกและสะพานยกระดับ
สะพานข้ามแม่น้ำและสะพานห้ามสะพานห้ามลอดอุโมงค์ทางร่วมค่ะ
เนื่องจากลักษณะทางกายภาพของสะพานข้ามและอุโมงต่าง

ไม่ได้จัดช่องทางจราจรไว้สำหรับรถขนาดเล็กที่มีความเร็วต่ำนะคะ
ก็จะทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดได้นะคะ
ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบไม่เรียบร้อย
และเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
ทำให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความเดือดร้อน
หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ
มีผลบังคับใช้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ
ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเคยมีประกาศฉบับชั่วคราวนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาให้ทดลองข้อบังคับ
ห้ามขึ้นสะพานลอดอุโมงก็ออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าถูกกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยื่นคำร้อง
ขอคุ้มครองชั่วคราวต่อสารปกครองค่ะ
ซึ่งสารปกครองได้มีคำสั่งยกคำร้องไปแล้วนะคะ
ตรวจเช็คให้ดีนะคะสามสิบเก้าสะพานห้าอุโมงค์ค่ะ